เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตีสามคืนที่ผ่านมานะคะ
สะพานข้ามแยกสามเหลี่ยมดินแดง

เขาไม่ให้รถจักรยานยนต์ขึ้นสะพานนะ
แต่เหตุการณ์นี้รถจักรยานยนต์ดูคติค่ะ
ย้อนสอนขึ้นสะพาน
แล้วก็ไปชนกับรถแท็กซี่
เหตุการณ์นี้คือไฟลุกท่วมแบบนี้ค่ะ
อันนี้พยายามที่จะฉีดน้ำเพื่อที่จะดับไฟ
ใช้เวลาดับไฟเนี่ยสิบห้านาทีนะคะ
ต้องบอกก่อนว่าเคราะห์ดีไม่มีใครเจ็บหนัก
คนขับแท็กซี่และผู้โดยสารเขาลงจากรถได้ทัน
แต่ทางฝั่งรถจักรยานยนต์เข้ามาสองคน
ผู้ชายเป็นคนขี่แฟนสาวซ้อน
เขาก็บาดเจ็บแต่เจ็บไม่ได้หนักมากอะค่ะ
แต่ดูจากสภาพรถแล้วน่ากลัวนะ น่าตกใจนะคะ ใช่ฮะ
ก็ใช้เวลาดับเพลิงอยู่สักสิบห้านาทีได้ค่ะ
ตำรวจสอนอดินแดงไปตรวจสอบนะคะ
ในส่วนของรถแท็กซี่คันนี้เป็นสีเขียวเหลือง
ไฟก็ลุกท่วมที่กระโปรงหน้ารถไปจนถึงห้องโดยสาร
ส่วนรถจักรยานยนต์เป็นบิ๊กไบท์ค่ะดูคติ
หมายเลขทะเบียน หกกไก่สศห้าศูนย์ศูนย์แปด กรุงเทพ

พบนายอัธพลณรัชการอายุ
เป็นคนขี่รถจักรยานยนต์บิ๊กไบท์

ตามตัวมีบาดแผลถูกไฟไหม้

ส่วนแฟนสาวที่ซ้อนท้ายมาบาดเจ็บที่หน้าอก
กู้ภัยส่งโรงพยาบาลเปาโลโชคชัยสี่ค่ะ
มีกีต้าไฟฟ้าตกอยู่ด้วยคุณผู้ชมค่ะ
คาดว่าจะเป็นของผู้ชายที่ขี่รถจักรยานยนต์บิ๊กไบท์คัน

กีต้าตกอยู่เหมือนกับว่าเขาเป็นนักดนตรี ครับ

ทั้งคนขับทั้งผู้โดยสารไม่ได้บาดเจ็บนะคะ

จากการตรวจสอบเนี่ยค่ะลักษณะมันเป็นแบบนี้นะคะ

กำลังจะกลับบ้านย่านประชาสงเคราะห์

คนขับแท็กซี่ชื่อว่านายคมสรรโคจร

เขาเล่าว่าเขาก็พาผู้โดยสาร
ไปส่งสถานีรถไฟหัวลำโพง
ใช้สะพานข้ามแยกสามเหลี่ยมดินแดง

บิ๊กไบท์สวนทางมาค่ะ

แล้วลักษณะการชนคือประสานงาแบบเต็มเลยนะคะ
รถแท็กซี่ยอมรับว่าลากรถจักรยานยนต์บิ๊กไบท์

แล้วไฟมันก็ลุกไหม้คือลุกพลึบเลย
ลุกไหม้จากรถจักรยานยนต์บิ๊กไบท์ก่อน

แล้วก็ประสานเจ้าหน้าที่ให้มาตรวจสอบ
ย้อนสอนมาเลย ไวไวไหม ครับเขาย้อนสอนขึ้นมานะซึ่ง ก็คือเห็นปุ๊บคือชนเลย มอเตอร์ไซค์มาสองคน มีผมมีผู้โดยสารด้วยแต่ผู้โดยสารตอนนี้หายไปไหนแล้วไม่รู้ เขาตกใจเขาลงจากรถแล้วเขาก็วิ่งเลย เขา กลัวรถระเบิดเจอเลย กี่คนมากี่คน ตอนนั้นผู้โดยสารลุงมีไหม กี่คนอะ ก็ คือเราขับมาปกติก็ เจอเต็มเต็มเลย

แล้วก็สอบปากคำพยานแวดล้อม
หรือว่าสารเสพติดในร่างกายของผู้ที่ประสบเหตุด้วย

เพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงแล้วก็จะต้องมีการ

แล้วก็บิ๊กไบท์คันนี้ขึ้นและสวนเลน

ทั้งกลางวันกลางคืนนะก็จะมีรถจักรยานยนต์